จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
สำหรับการสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงครานนะคะ
บรรยากาศคึกคักไม่แพ้จังหวัดเชียงใหม่
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณพลอยสจีฤทธิสิน
รายงานสดมาจากพื้นที่เชิญค่ะ

ค่ะและขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณถนนอยุธยาป่าโมกนะคะ
ช่วงทุ่งพระนเรสวนค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าบรรยากาศมีความคึกคักมากนะคะ
จากจุดนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ
รวมถึงประชาชนค่ะเดินทางมาเล่นสาดน้ำส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์กันบริเวณนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะบรรยากาศนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ตลอดถนนทุ่งพระนเรสวนค่ะได้ถูกปิดยาวนะคะเกือบสองกิโลเมตรค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมาสาดน้ำสงการที่บริเวณนี้นะคะโดยถนนเส้นนี้ค่ะมีความสำคัญ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่ง
โดยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าจะมีประชาชนนะคะต่างนั่งรถกระบะค่ะ
พร้อมกับของจำเป็นในการสาดน้ำต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นถังแป้ง

เดินทางเข้ามาที่บริเวณถนนนี้เป็นจำนวนมากค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่เดินทางนะคะมาสาดน้ำสงกรานที่บริเวณนี้นะคะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาค่ะ สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะวันนี้ สนุกครับ
มาจากที่ไหนคะพี่ อ๋อวันนี้มากับใครบ้าง มหาราชครับ
พาใครมาบ้างคะ มาพวกพี่ครับ แล้วพวกน้องครับ
เราเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะวันนี้ เตรียมน้ำมาเล่นครับ
ให้ฝากถึงประชาชนคนที่ดูค่ะตอนนี้หน่อยค่ะ
ว่าเอ่อชวนชวนมาเล่นน้ำเป็นวันสุดท้ายหน่อย ครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
เล่นแบบสนุกสนานนะครับปลอดภัยครับ เล่นปลอดแอลกอฮอล์ครับ
อืมเรียกได้ว่ายืนยันได้เลยนะคะว่าถนนเส้นนี้นะคะ
เป็นถนนที่ปลอดแอลกอฮอลอย่างแท้จริงเลยนะคะ
เนื่องจากว่าทางตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็ได้มีการนะคะจัดตั้งนะคะ จุดคัดกรองค่ะ
เพื่อที่จะ คัดกรองนะคะประชาชนค่ะ
ที่จะเดินทางเข้าไปเล่นสาดน้ำอย่างด้านในนะคะ
โดยมีการตรวจค้นอาวุธนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมถึงลนลงนะคะให้ถนนเส้นนี้ค่ะ
เป็นถนนการสาดน้ำสีขาวปลอดเหล้าแล้วก็ปลอดภัยด้วย
นอกจากนี้นะคะภายในบริเวณถนนด้านในตลอดสายค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยตรวจตรานะคะ
รวมถึงตั้งจุดค่ะคอยเฝ้าระวังทุกห้าร้อยเมตรด้วย
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกค่ะว่าสถานการณ์ตลอดสองวันที่ผ่านมา
รวมถึงวันนี้นั้นนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ค่ะโดยในวันนี้นะคะเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาที่คุณผู้ชมนะคะ
จะถึงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะเปิดถนนสายนี้นะคะให้สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ
แล้วจะให้ประชาชนนะคะจะสามารถไปเล่นน้ำได้ที่ตลาดเจ้าพรมนะคะ
ช่วงเวลากลางคืนของวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
รายงานจากบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เอาหน่อยนะคะส่งท้ายนะคุณพลอยสจีก็โดนปะแป้งไปนะคะ
แต่ว่าบริเวณนี้เจ้าหน้าที่เขาก็คุมเข้มนะคะ

เล่นน้ำเสร็จกลับไปอาบน้ำอาบท่า

ใช่ค่ะเหลืออีกวันสองวันเท่านั้นนะคะ